สำหรับน้องเมฆแล้วก็น้องมุกที่ได้สูญเสียคุณพ่อสุดที่รักไปนั่นเองนะคะ
แต่บอกเลยว่ากำลังใจจากเพื่อนในวงการบันเทิง
แล้วก็เพื่อนนอกวงการให้กันอย่างท่วมท้นเลยทีเดียวนั่นเองนะคะ
แล้วก็วินาทีแบบนี้อย่างที่บอกไปว่ากำลังใจสำคัญที่สุดค่ะ
คนข้างกายนะคะอย่างหนุ่มทอยปฐมพงศ์ค่ะเป็นแฟนของน้องมุกนะคะ
บอกเลยว่าตอนนี้เป็นห่วงเรื่องสภาพจิตใจของน้องมุกมากเลย
เพราะว่าน้องมุกเองเนี่ยค่อนข้างสนิทกับคุณพ่อมาก
และเห็นว่ากำลังทำงานเก็บเงินสร้างบ้านใหม่ให้คุณพ่อด้วย
ซึ่งช่วงนี้ค่ะพอมีเวลาว่างปุ๊บนะคะ
อยก็พยายามค่ะจะไปอยู่เป็นเพื่อนคอยดูแลมุกทันทีค่ะ
ก็บอกน้องได้แค่ว่าเราจะแบบ คอย support น้องมากกว่า
คือผมว่าตอนนี้สภาพจิตใจน้องก็ค่อนข้างแบบไม่โอเคมากอะไรอย่างนี้
เราก็แบบไม่อยากจะแบบไป ยุ่งกับน้องมากจริง
แต่ว่าเราแค่บอกว่ามีอะไรก็โทรมาได้ตลอด
เรายินดีสแตนบายตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ค่อนข้างเป็นห่วงมากเพราะว่าแบบว่า
คือผมก็แบบถ้าว่างเราก็จะพยายามไปเจอน้องเกือบทุกวัน
หลายคนคงได้เห็นภาพน้องทอยตอนที่ไปช่วยงานคุณพ่อที่วัดนะคะ
ก็เดินเสิร์ฟน้องเสิร์ฟน้ำแล้วก็คอยช่วยน้องมุกพี่เมฆต้อนรับแขกตลอดเลยนะคะ
ก็เป็นกำลังใจกันให้ต่อไปแล้วกันนะคะ